เพราะว่าผ่านมาหลายวันยังกู้ไม่เสร็จเลย
คือที่บอกว่ายังกู้ไม่เสร็จเราก็รอติดตามอยู่นะ
เกิดเหตุการณ์ถลายออกนอกรันเวย์ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง
คือตอนสามทุ่มของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ตอนประมาณสักตีสี่ได้ค่ะ
เขาสามารถที่จะเคลื่อนย้ายล้อหน้าของเครื่องบิน
แล้วก็ย้ายเครื่องบินมาอยู่บนรันเวย์ได้แล้วนะ
ใช่ตอนแรกมันตกลงไปที่สนามย่านะ
แล้วก็ดินมันยุบอะไรเอาขึ้นไม่ได้เลย
ด้วยความที่ล้อมันจมแล้วดินตรงนั้นมันเป็นดินเลน
เป็นโครนแล้วฝนตกลงมาอีกมันก็เลยเคลื่อนย้ายยาก
แต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะย้ายขึ้นมา
ออกจากพื้นโครนลำตัวของเครื่องบิน
มาอยู่แนวระนาบบนรันเวย์แล้ว

ตีสี่ที่ผ่านมาเป็นการปฏิบัติภารกิจนะฮะ
แต่ว่าจะเอาเจ้านกยักษ์เนี่ย
ออกจากตรงรันเวย์ต้องวางแผนกันต่ออีก
คุณเขาประชุมกันมาตอนเก้าโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ว่าจะเอาเครื่องบินนกแอร์ออกจากรันเวย์ตรงนี้ได้ยังไง
แล้วตอนเมื่อกี้ค่ะประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เขามีการทดลองที่จะย้ายเครื่องบินนี้ออกนอกรันเวย์

เขาจะลากหัวเครื่องบินแล้วก็ตีวงเลี้ยว

เพื่อลากเข้ามาจอดตรงหลุมจอดที่เจ็ดตามแผนงาน
อันนี้เดี๋ยวต้องประเมินสถานการณ์หน้างานด้วยว่าจะทำแบบไหนได้

แล้วมันยังมีเรื่องการทำความสะอาดอีกไงคะ
เคลียร์พื้นที่อันนี้มันก็ต้องใช้เวลา
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ถลายออกนอกรันเวย์เนี่ย
คุณผู้ชมทำให้ไฟสัญญาณที่เป็นไฟสัญญาณบอกแนวรันเวย์ตรงนั้นน่ะ

ต้องซ่อมไฟบอกสัญญาณแนวรันเวย์ก่อน

ต้องทำความสะอาดพวกคราบน้ำมันเครื่องที่มันเลอะอยู่บนรันเวย์ด้วย

อุปกรณ์กู้ภัยทั้งหมดออกจากพื้นที่
ทั้งหมดที่ดิฉันพูดมาต้องใช้เวลานะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเขาจะเริ่มกันเคลื่อนย้ายตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าสามารถเคลื่อนย้ายออกนอกรันเวย์ได้สำเร็จ
พรุ่งนี้นะวันที่ห้าตอนหกโมงเช้า

แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่เสร็จอาจจะต้องเป็นตามกำหนดเดิม
ค่ะก็คือเปิดสนามบินแม่ฟ้าหลวงได้

เขาจะมีการแถลงความพร้อมในการเปิดสนามบินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างที่อาจารย์สุภาพสะท้อน มันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะ

เพราะว่ามันกี่วันกี่เที่ยวบินแล้วตอนนี้ใช้บริการไม่ได้ค่ะ